เมื่อแม่เจ็บท้องใกล้จะคลอดจะต้องเตรียมติดไฟต้มน้ำสำหรับอาบเด็ก
จากนั้นก็จุดทูปเทียนบูชาขอขมาพระภูมิเจ้าที่
และตามหมอตำแยมาช่วยทำคลอดและจะต้องเตรียมตั้งขันข้าว
บรรจุข้าวสารหมากสามผลพลูสามเรียงทูบสามดอกเทียนสามเล่มกล้วยหนึ่งหวี
และเงินติดเทียนตามธรรมเนียมไว้บูชาหมอตำแย
เมื่อเด็กพ้นจากครรภ์แม่เรียกว่าตกฟากช่วงเวลานี้ต้องจดบันทึกไว้
เพราะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการผูกดวงชะตาต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน